ส่วนเรื่องนี้คุณผู้ชมค่ะที่ฉันขอเน้นย้ำเลย
แล้วขอให้ความสำคัญมากนะคะเพื่อที่จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์สลดแบบนี้ขึ้นมาอีกนะคะ
สำหรับใครที่มีปืนอยู่ที่บ้านคุณผู้ชมค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ภูเก็ตถ้ามีปืนขอให้คุณผู้ชมเก็บให้ดีที่สุดนะคะ
ให้พ้นมือเด็กนะคะเพราะว่าเหตุการณ์เนี้ยเด็กผู้ชายอายุเก้าขวบเล่นปืนเอาปืนเนี่ย
ทำท่ายิงไปที่เด็กหญิงอายุเจ็ดขวบ เสียชีวิตค่ะคุณผู้ชมค่ะ โอ้โห
เนี่ยค่ะตำรวจเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นการยิงปืนเล่นของเด็กอะค่ะ
แต่นี่มันคือปืนจริงอะ มันเกิดขึ้นแล้วแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ โอ้โห
ตำรวจสภเมืองภูเก็ตรับแจ้งเหตุมีคนถูกกระสุนปืนไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลและเสียชีวิตในเวลาต่อมา
คนเสียชีวิตก็คือน้องแหม่มนามสมมุตินะคะอายุเจ็ดปี
ถูกกระสุนปืนยิงที่หน้าอกซ้ายหนึ่งนัด ผู้ก่อเหตุเป็นเด็กชายอายุเก้าปีนะคะ
เด็กสองคนเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเนี่ยค่ะก่อนเกิดเหตุเนี่ยคือบ้านหลังเนี้ยนะคะ
เขามีพิธีขึ้นบ้านใหม่กันญาติญาติก็มาร่วมกันทำบุญก็คงจะนึกภาพออก
ผู้ใหญ่ก็คงจะวุ่นอยู่กับการทำบุญกัน
เด็กสองคนนะคะเป็นลูกพี่ลูกน้องก็ขึ้นไปเล่นที่ชั้นสองของบ้าน
ซึ่งเป็นห้องนอนเป็นห้องนอนของเจ้าของบ้าน
เด็กชายบอยเนี่ยไปรื้อของในตู้เก็บของ
แล้วก็พบสิ่งนี้ค่ะอาวุธปืนกึ่งอัตโนมัติหนึ่งกระบอก
น้องก็คิดว่าเป็นปืนเด็กเล่นเอามาสไลด์ปืนขึ้นลำกล้อง
แล้วหันกระบอกปืนคือมันเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เกิดเลยค่ะ
หันกระบอกปืนไปที่น้องแหม่มค่ะ
แล้วลั่นไกลหนึ่งครั้งก็คงจะพอเดาได้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
แหม่มเนี่ยเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
คือโดนยิงไปแล้วบาดเจ็บสาหัสแล้วหลังจากนั้นน้องก็เสียชีวิต
พนักงานสอบสวนเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบเก็บพยาหลักฐานในที่เกิดเหตุและสอบปากคำ

แต่ปืนเป็นปืนจริงที่บรรจุกระสุนด้วย
ก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะคะ
เรื่องการดำเนินคดีตามขั้นตอนกฎหมายเนี่ย
ก็มีการแจ้งข้อหาทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แต่ในทางกฎหมายถ้าเด็กอายุไม่เกินสิบสองปี
เป็นความผิดจริงแต่ไม่ต้องรับโทษ
ก็จะมีการสอบสวนโดยสหวิชาชีพ
ก่อนจะพาตัวไปสถานพินิษฐ์ค่ะ
ปืนเนี่ยนะคะจากการตรวจสอบพบว่าเป็นปืนของตำรวจที่มีใบอนุญาตค่ะ
เจ้าของปืนเป็นญาติกับเจ้าของบ้านแล้วเขามาลืมทิ้งไว้
แม่ของผู้เสียผู้เสียชีวิตเนี่ยก็บอกเสียใจเหลือเกินกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็เชื่อว่าเด็กสองคนน่าจะเล่นกัน
แต่ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะคะ
แม่บอกไม่ติดใจเพราะว่าคนที่ก่อเหตุก็เป็นหลานนะคะ
ภูมิกับสพเมืองภูเก็ตก็เน้นย้ำเลยค่ะคุณผู้ชม
ก็ฝากเตือนทุกท่านนะคะ
ประชาชนที่มีอาวุธปืนในครอบครองโดยถูกต้องตามกฎหมาย
ควรจะเก็บอาวุธปืนไว้ให้มิดชิดและรับตาเด็กนะคะ
ป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นแบบนี้ค่ะ
เรื่องนี้ขอแสดงความเสียใจด้วยแต่ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์อย่างยิ่งเลยสำหรับคนที่มีปืนค่ะ